รกขุมไหนก็ไป ไม่เอาไปไม่เอา หล่อกับไม่หล่อ
มาใกล้ ไปเลย ไปเลย โอ้ยสาว

เอาเลยอะ แย่จัง ไม่เอาไม่เอาเหมือนกันไม่ต้องเอาเขากลับ
มาได้ไหมเอาไปเลยไปเลยไกลเลย แบบนี้เลยครับ
เล่นได้สมจริงสมจังบอกตรงทั้ง

จากข้างในเลยใช่ไหมครับ อ๋อ สวัสดีเขาก่อน จากการบรีฟ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสามสาวแหมวันนี้คุณชนะดูมีความสุขคึกคืน

เป็นระดับนางเอกของละครสิรานีที่รักของไทยรัฐทีวี
แนะนำตัวกันหน่อยใครเล่นเป็นอะไรชื่ออะไรรับบทในเรื่องอะไรคะ

สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ รับบทเป็นขิมนะคะ จากสินาสิรานีที่รักตอนสะใภ้ทาสค่ะ คุณ ฟิล์ม สะใภ้

แค่จากชื่อก็รู้แล้วว่ามีความสุขมาก
สวัสดีค่ะธัญญาอาสยามค่ะ
คือมาจากเรื่องวังวนชู้ค่ะ
อัญญาวังวนชู้
ออนไปแล้วค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

คนได้ไหมครับ อ๋อคุณคุณไม่ชู้ค่ะ คุณชั่วค่ะ คุณไม่น่าเล่นเป็นคน ค่ะ คนไหน อีกคนอีกคนอีกคน สวัสดีค่ะยิปซีศรีสาครค่ะรับบท
เป็นจ๋าค่ะมาจากเรื่องคนไร้ค่าค่ะ

แต่อย่าให้เล่นเข้าครัวทำอาหารไม่ได้แล้วคนนี้

อะไรครับเนี่ยคุณรู้ได้ไง คุณเล่นภาษา

โหเขาเรียกว่าหักมุกกลางรายการ
เตรียมมาตั้งนานอดเล่นซะอย่างนั้น มัน

ความสนุกอีกแบบนึงคือหักเลย
นี่แค่บางช่วงบางตอนใช่ไหม

อันนี้เป็น teaser ตัดรวมค่ะก็จะ ครับ

ใช่ค่ะ แต่เห็นแล้วว่าเข้มข้น

เล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง

เรื่องอะ อะเรื่องแรกก่อนที่ออนไปแล้ว วังวนชู้ธัญญาเป็นไงคะ อันนี้หนูถ่ายไปตั้งแต่มีนา กุมภามีนาเลย เรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าเลยค่ะ ค่ะ ครับ
คือเขาอยู่แผนกผู้จัดการฝ่ายขายเลยแล้วเราก็แบบรักเขามาก
เราก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะเปิดตัวเราซึ่งเขาก็ไม่เปิดตัวเราสักทีค่ะ
ก็โกหกเราซ้ำไปซ้ำมาเราก็เปย์เขาด้วยนะแบบว่า
เขาบอกว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เพราะลูกค้าไม่มีความเชื่อถือ
แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้ อยากได้รถใหม่ก็เอาบ้านพ่อกับแม่ไปจำนองให้ ใช่อยากได้รถอยากได้รถ ทุ่มเทมาก
สุดท้ายแล้วล่าสุดคือจับได้ว่าเขามีลูกกับเมียแล้ว
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นละคร
มันเล่ามาอย่างกันชีวิตจริงตกใจหมดเลย
เดี๋ยวดูต่อดูต่อ ใช่แล้วเดี๋ยวดูดูต่อวันพรุ่งนี้ว่าจะเข้มข้นแค่ไหน
แต่คือน้องนิดบอกตบท้ายตอนที่แล้วไว้ว่า

นี่ รอดู แซ่บมาก

จ๋าก็คือว่าจะเป็นคนที่มีความฝัน นะคะ อืม
คือเป็นนักร้องค่ะประกวดร้องเพลงอยากจะเป็นคนดัง
ค่ะ แต่ว่าก็ผิดหวัง

เป็นเป็นเจ้าของค่ายบอกว่าจะปั้นเรา

แต่ก็มาเจอกับคนรักอีกคนนึง
ซึ่งคือพี่สินก็คือจะรักจ๋ามาก
แล้วก็ไม่ได้รักสินค่ะ ใช่ โอ้ย นี่ไง
ดูซับซ้อน มันก็ดูรักสามเศร้าเราสามคนอยู่นะ

เดี๋ยว เหลืออีกคนนึงน้องฟิล์ม ไม่ใช่เราไม่ได้หักมุกเขาหรอกอยากให้เขาจับตัว เขายังไม่ได้คุยเลย หัก

ช่วยเล่าไปหน่อยได้ไหมครับว่าเรื่องราวของเราเป็นยังไงครับ

มีเรื่องกับแม่ผัวแน่ๆประมาณนั้นป่ะ เฮ้ย หรือว่าอ่านประจำศิลานีที่รักผมอ่าน รู้ได้ยังไงคะ ไปแอบอ่านเรื่องย่อมาเหรอคะ
ประจำ อยู่เป็นอยู่เป็น คือเหมือนเรื่องนี้ก็เหมือนได้เข้ากับพี่ต้อมรัชนีกรค่ะ ก็คือระดับยอดฝีมือเนาะคือ
รื่องนี้ใช่ค่ะ คือเรื่องเนี้ยก็คือฟิล์มรับบทเป็น
ขิมค่ะเป็นเหมือนคนที่ทำงานให้กับบ้านนี้มามาก่อน

แล้วมันก็มีเหตุเหตุหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นทำให้อยู่ดีเนี่ย

รัก แต่ ก็อย่างที่ชื่อเรื่องเขาบอก เขาเอาเราเนี่ยไม่ได้ไปเป็น spy ตาย อ๋อ ใช่ไหม โอ้ ยตาย เจ็บ ปวดหัวใจ เศร้า เศร้าจริงๆเลย เจ็บเจ็บมาก อยากดูอยากดูทุกเรื่องเลยค่ะตอน นี้ นะ
ฝากเลยละกันติดตามยังไงตอนไหนกี่โมงคะน้องธัญญาก่อนเลย
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะทุกวันเสาร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ติดตามกันได้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
นะคะแล้วก็น้องทั้งสามคนรวมถึงนักแสดงอีกมากมายรอมอบความสุขให้อยู่
คือละครถ้าออนแอร์ไปแล้วสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
ออกมานะคะรวมถึงแบบ cut scene ต่างๆ

มากๆเลยจ้า ด้วยสัปดาห์นี้ที่ ทุกวันเสาร์หกโมงเย็นนะจ๊ะ ขอบคุณครับ